ดิฉันอยากให้คุณลุ้นต่อกับคู่นี้เหมือนกัน
ครอบครัวเตชะนรงค์ค่ะคุณแอฟและคุณสงการ
ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวมาออกมาว่า
เออนะคะคุณศรีภรรยาคุณแอฟเนี่ยนะ

คุณปู่ของน้องปีใหม่ค่ะโพสต์อินสตาแกรม

รับรองเดี๋ยวก็เรียบร้อยใจเย็นนะป๊าป๊า

ระหว่างคุณแม่คนสวยแอฟทักษะออน

ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นการรับลูกต่อได้หรือเปล่านะ

แต่ไม่ต้องเดาก็คงรู้สาธุค่ะ
พอโพสต์อย่างนี้เท่านั้นแหละคุณนะคะ
เรื่องที่อธิษฐานจริงในใจคืออะไรไอ้เราก็ไม่รู้หรอกนะ
แต่ที่รู้เนี่ยคือแฟนคลับส่วนใหญ่เขาส่งเสียงเชียร์ค่ะ
ขอให้ง้อนางเอกนะนางเอกสาวศรีภรรยาคนนี้

ครอบครัวนี้น่ารักนะคะ
แล้วน้องปีใหม่กำลังอยู่ในวัยน่ารักด้วย

ส่งต่อให้ในครอบครัวให้ช่วยกันให้เป็นกาวใจประสานรอยร้าวนี้นะคะ
ก็ให้กลับมาน่ารักเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคุณเนาะ ค่ะ